ช่วงนี้มาดูเรื่องของ ข่าวที่เรานำเสนอไปเมื่อวาน
ก็คือเจ้าของสำนักร่างทรงที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ถูกฆ่าปาดคอจนเสียชีวิตที่บริเวณหน้าบ้านของตัวเอง
ตำรวจตั้งข้อสงสัยผู้ที่ก่อเหตุน่าจะเป็นสองคนด้วยกัน

เพราะลูกชายมีประวัติทำร้ายร่างกายแม่
ส่วนอีกหนึ่งคนเป็นอดีตสามีเพราะเคยทะเลาะกันเรื่องของที่ดิน
ตำรวจเมื่อวานนี้นะคะควบคุมตัว
อดีตสามีมาสอบปากคำยังคงให้การปฏิเสธอยู่นะคะ
ตำรวจโรงพักอูทองสอบสวนนายพลอยพัดเรือนดี
อายุหกสิบเก้าปีสามีเก่าของนางสุรินสอดศรี
ร่างทรงที่ถูกฆ่าปาดคอศีรษะและใบหน้า
ถูกทุบตีเป็นแผลชะกันนอนเสียชีวิตอยู่ภายในสำนักสงร้าง
หลังจากเกิดเหตุอดีตสามีคนนี้เก็บเสื้อผ้า

ตำรวจก็ไปตามตัวเจอที่บ้านพักในจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
จากการสอบสวนในพลอยให้การบอกไม่มีส่วนรู้เห็น
หรือว่าไปเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของอดีตพันรยา

และเค้นสอบปากคำหนักตลอดทั้งคืนค่ะ
พร้อมกันนี้เตรียมเรียกลูกชายนะคะซึ่งเป็นใบ้
และน้องชายของผู้ตายมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย
เบื้องต้นตำรวจมุ่งปมสังหารไปที่เรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว
จากก่อนหน้านี้ผู้ตายกับสามีเก่า

เอารถไถมาไถดินในแปลงของผู้ตายด้วย

เบาะแสสำคัญจากการลงพื้นที่สอบถามเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านให้การนะคะบอกว่าผู้ตายเป็นคนค่อนข้างผู้จับผงผาง

แต่ระยะหลัง หนึ่งถึงสอง ปีมานี้

หันมาทำอาชีพทำกล้วยฉาบขาย
แต่ว่าผู้ตายมีที่ดินยี่สิบสี่ไร่ค่ะ
มูลค่าหลายล้านบาทถ้าขายนะคะ

เคยมีเรื่องฟ้องร้องแย่งสิทธิ์ครอบครองที่ดิน ยี่สิบสี่ ไร่นี่แหละ